ไม่ไม่คือพี่ก็ต้องการคำตอบเลยเข้าใจว่า

จะได้ข้อมูลที่ชัดเจนวันไหน

เวลาหักหักปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บทุกเดือน ข้อมูลคุณไม่ชัดเจนอะ
อ่าตอนนี้ผมไลฟ์สดอยู่ด้วยเนี่ยให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานมาตราสามสาม
รู้นี่ผมไลฟ์สดเลยนะ ที่สำนักงานประกันสังคมกระบี่นะ
ผมอยากได้ข้อมูลที่ชัดผมไม่เดือดร้อนนะ

ผมมาเดือนห้าหกหมื่นนะครับ ผมไม่เดือดร้อน
แต่ลูกน้องผมเดือดร้อนโทรมาไม่ได้หลับไม่ได้นอน
เราต้องการความชัดเจนว่าวันไหนอย่างไร ท่านจะบอกว่าสี่คนสามคน
เรื่องของท่านในนั้นคือการบริหารจัดการของสำนักงานประกันสังคม
ไม่เกี่ยวกับพวกเรา ขอความชัดเจนครับ
นี่ผมไลฟ์สดอยู่นะพี่น้อง ดูนะครับ
ผู้ใช้แรงงานมาตราสามสามจังหวัดกระบี่ครับติดคุกไม่เป็นไร
ผมไม่กลัวครับหมดความอดทนแล้วครับ หมดความอดทนแล้วครับ
ผมผมยืนห่างหน่อยก็ได้นะครับ ไม่รบกวนเจ้าหน้าที่นะครับ
ตอนนี้ผมไลฟ์สดอยู่นะครับ มาตรา สามสิบสามณถึงวันนี้ครับ
งวดที่สองยังไม่ได้เลย ห้าพันที่รัฐบาลเยียวยาเนี่ยนะครับ
ได้ไปตั้งนานแล้วครับ เอาคำตอบมานะครับ
ถ้ามีคำตอบชัดเจนผมไม่มาแบบนี้เลยครับนี่คำตอบไม่ชัดเจนครับ
นะลูกจะต้องกิน รสดีไม่ต้องผ่อนนะ
ผมไม่เดือดร้อนเลยผมเงินเดือนหกหมื่นผมไม่เดือดร้อน
นะผมไม่เดือดร้อนแต่ลูกน้องผมเดือดร้อน
ประกันสังคมต้องให้คำตอบให้ได้ ได้พี่ได้เดี๋ยวได้ครับได้ได้
มาเลยครับพี่วันไหนบอกมาเลยครับเงินเข้าวันไหนบอกมาเลย นะ
พอสิ้นเดือนหักสิ้นเดือนหักนี่ผมทำมาตั้งแต่มีกระทรวงแรงงาน
ปีแรกนะครับ ผมจะบอกให้นะ ยี่สิบกว่าปีแล้วนะ
ที่ผมส่งมานี่เฉพาะตัวผมเองนะ ที่ผมบอกให้ผมเดือดร้อน
นะลูกน้องผมเดือดร้อนแล้วก็อย่ามาอ้างครับ
ทำงานสี่คนคีย์ข้อมูลไม่ทันมันเรื่องของพวกท่านไม่เกี่ยวกับผม
ผมต้องการความชัดเจนแค่นั้นเอง นะ โควิดเนี่ย นะครับ
เราทราบว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนที่สองแล้ว ผู้ประกันตนส่วนใหญ่
ก็จะเดือดร้อนกันมากทีนี้ไอ้ความเดือดร้อนของเขาเนี่ย
เราก็เข้าใจแต่การจ่ายเงินมันจ่ายมันต้องจ่ายหลังวันสิ้นเดือน
ซึ่งมีการหยุดงานจริง ก็คือเดือนพฤษภาคมเนี่ย
เราก็จะเริ่มจ่ายตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไป อืม
ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนจนถึงวันเนี้ยวันที่สิบ
เราจ่ายไป หกพันเจ็ดร้อย กว่าราย
แต่จากกรณีเมื่อเมื่อเมื่อวันจันทร์ที่เกิดขึ้นเอ่อ
เราเข้าใจว่าเขาก็เดือดร้อนเขาก็ไม่สบายใจ
เราไม่ได้ตำหนิเขานะ เพราะมันเป็นการว่างงานเข้ามาสู่เดือนที่สามแล้ว
เราก็จ่ายไปมีนาเมษาสองเดือนแล้ว
แต่ก็มีส่วนหนึ่งที่เริ่มหยุดเมษาพฤษภา
ของพฤษภาเนี่ยเราก็เริ่มจ่ายตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันนี้ หกพันเจ็ดร้อย กว่าราย
แต่สิ่งที่ เขาบอกว่าที่ว่าทำไมต้องไปจ่ายถึงวันที่ยี่สิบ
เราหมื่นหกพันกว่ารายรายสุดท้ายเนี่ยเราคาดว่าเราจะสามารถปิดจ็อบของเดือนพฤษภาได้เนี่ย
ภายในวันที่ ยี่สิบพฤษภายี่สิบมิถุนา
ไม่ได้หมายความว่าทุกรายที่มายื่นเราจะไปจ่ายวันที่ยี่สิบเราทยอยจ่ายมาเรื่อย
แต่เราก็เข้าใจแล้วล่ะว่าเขาเดือดร้อนเนอะเราก็ไม่ได้ตำหนิเขา
แต่เราก็พยายามเร่งให้เต็มที่นะครับ วันหนึ่งเราก็จะตัดจ่ายไปได้วันประมาณ แปดร้อย กว่าราย
ที่เหลืออีกประมาณ เจ็ดพัน ก็ เอ่อจริงๆก็คุยกับน้องไว้ว่าภายในวันที่ สิบห้า เนี่ย
ก็ค่อนข้างจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว แต่เราเผื่อไว้ถึงวันที่ ยี่สิบ
แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกรายเราจะไปจ่ายวันที่ ยี่สิบ เราก็ทยอยจ่ายมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
แต่เราวางไว้ว่าวันที่ ยี่สิบ เนี่ยคนที่ยื่นเดือนพฤษภาจะเป็นศูนย์ละจ่ายหมด
ฉะนั้นก็อาจจะเหลือที่ตกหล่นแบบนายจ้างไม่ได้รับรองอะไรต่างๆพวกนี้
เราก็พยายามตามนายจ้างให้รับรองให้ครบ ก็ก็น่าจะเป็นประเด็นประมาณนี้หัวหน้า
แล้วการทำงานเรามีอุปสรรคมีอะไรบ้างไหมที่ว่า ทำให้อาจจะล่าช้าไปสักนิดนึง อ่า
ปัญหาอุปสรรคของระบบไม่มีมันก็เป็นไปตามว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้ากรณีคนที่เข้ามาเยอะๆอะ อืม
มันก็ต้องมี มีมีมีอุปสรรคแต่ไม่ใช่ปัญหาในการทำงาน ช้าบ้าง
เราก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้ แต่ในแต่ละวันเนี่ย
นอกจากเราจะต้องให้ วินิจฉัยจ่ายประโยชน์ทดแทนกรณีโควิด
ซึ่งผู้ประชาชนส่วนใหญ่ ผู้ประกันตนเนี่ยเดือดร้อนยื่นเข้ามา หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าราย
แต่ในแต่ละวันเนี่ยมีคนที่เดินเข้ามาขอรับประโยชน์ทดแทนทดแทนด้วยเคสปกติเนี่ย
อย่างกับเมื่อวานก็ สี่ร้อยสี่สิบ คน อืม
ซึ่งเราก็ต้องให้บริการไลน์ที่ปกติเข้ามาด้วย ซึ่งเราก็จะละเว้นไปไม่ได้เลย
มันก็จะอาจจะทำให้มีเรื่องของความช้า แต่การช้านี่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ทำงานช้าช้า
เพราะว่าเราต้องให้บริการคนที่เดินเข้ามาปกติด้วย
นะครับแต่เราก็วางแผนการบริหารแล้วแหละว่าทั้งหมดเนี่ย
เราสามารถจะจบได้ภายใน ช้าที่สุดคือวันที่ ยี่สิบ
แต่ ยี่สิบ นี่คือการจ่ายรายสุดท้าย
ไม่ใช่จ่ายรายแรก นะครับ ฉะนั้นเอ่อ อืม ครับ
ผมยังคุยกับทีมงานว่าเดือนนี้เรา เราก็สามารถดำเนินการได้เร็วขึ้นกว่าเดือนแรกๆ